สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามเห็นบรรยากาศการเดินทางไปของชนาธิปสรงกระสินธ์มีป้ายไฟด้วย สวัสดีครับ อืม

เขานั้นมีโอกาสนะครับที่จะเฉิดฉายในญี่ปุ่น

ถ้าไปแล้วได้ลงเล่นต่อเนื่องภายในปีสองปีนี้
แค่ไหนแล้วก็ในเรื่องการปรับตัวจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมา
ติดตามกันแต่ก่อนอื่นไปดูภาพบรรยากาศนี้ก่อนตอนที่กำลังขึ้นเครื่องเดินทางไปที่
ซาโดเรซัปโปโร สถานการณ์ล่าสุดของต้นสังกัดของชนาธิปก็อยู่อันดับสิบห้าของตารางนะครับ
ยายืมตัวก็คือหนึ่งปีครึ่งหรือว่าสิบแปดเดือน ซึ่งทางเจจะเป็นนักเตะไทยนะครับ
ที่ได้เล่นในลีกอาชีพสูงสุดของญี่ปุ่นเป็นคนแรกนะครับย้ำอีกครั้งลีกสูงสุดของญี่ปุ่นเป็นคนแรกนะครับ
การบาดเจ็บสะโพกแล้วก็หลังเท้าเนี่ยทำให้เขาต้องถอนตัวทีมชาติดีขึ้นแล้วแล้วก็พร้อม
เป้าหมายว่าจะพิสูจน์ฝีเท้าให้ทุกคนยอมรับให้ได้ครับ
ตื่นเต้นฮะนอนไม่ค่อยหลับนอนตีสองนู่นครับก็ตื่นเต้นค่อนข้างตื่นเต้นมากเพราะว่า อันนี้คือเราไม่ได้ไปเที่ยวแล้วอันนี้คือเราเหมือนแบบ จาก
แต่ไปนู่นไม่มีใครรู้จักเราครับเราก็เหมือนเด็กคนนึงเพิ่งเพิ่งเริ่มเข้ามาใครวะอะไรอย่างเงี้ย เราต้องพยายามทำให้เขายอมรับในตัวผม
เราไปเราก็อยากไปโชว์ผลงานให้ดีแล้วก็ คือผมก็ต้องทำหน้าที่ในสนามซ้อมให้ดีก่อน
ถ้าสนามซ้อมทำไม่ดี ผมก็คงไม่ได้ลง แต่ถ้าสนามซ้อมผมทำได้ดี ผมว่าก็มีโอกาสที่จะได้ลงไปช่วย
แล้วก็คำพูดที่คารมคมคายใช้ได้นะครับแต่ว่าเขาสามารถทำได้จริง
เขาไม่ใช่พูดสวยงามทำไม่ได้แต่ว่าเขามีความฝันมีความ

ทำให้ต้องกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
ปัญหาโฮมซิกคืออาการคิดถึงบ้านเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมา
ผมว่าทุกประเทศมีหมดทุกคนต้องเผชิญกับมันหมด
แต่จัดการอย่างไรเจบอกว่าไม่กังวลเรื่องนี้
ปัจจุบันเนี่ยก็มีเทคโนโลยีมากมายในการจะสื่อสารกลับมากับคนทางบ้านนะครับ
ส่วนเรื่องของอาหารการกินไม่หนักใจ
เขาพร้อมที่จะทานอาหารท้องถิ่นเพื่อที่จะได้มีสมาธิอย่างเต็มที่
กับการทำผลงานในสนามให้ดีที่สุดครับ
แต่เดี๋ยวนี้ผมว่าโลกเรามันแคบแล้ว
คือมีโทรศัพท์มันก็เห็นหน้าได้เกือบทุกวันอยู่แล้ว

ก็ไปเนี่ยยังไม่รู้เลยทานอะไรแต่ก็จะพยายามทานอาหารบ้านเขา
แหละครับเพราะว่าคงผมไม่ได้เอามาม่าไม่ได้เอาอะไรไปเลย
เพราะว่าเราก็ต้องไปเรียนรู้วิธีการกินอยู่ของเขา
ส่วนทางด้านคุณก้องพบสงกระสินคุณพ่อของชนะทิพย์นะครับ
ได้ให้กำลังใจให้กับลูกชายในการพิสูจน์ตัวเองบนหลีกระดับแถวหน้าของเอเชีย
และมั่นใจว่าเมซิเจนั้นจะไม่มีปัญหาในเรื่องของโฮมซิกหรือว่าการปรับตัวอย่างแน่นอน
พร้อมทั้งเปิดเผยว่าจะเดินทางไปให้กำลังใจที่ญี่ปุ่นเป็นระยะด้วยนะครับ
ก็ไปครับก็มันมีในในที่ทำสัญญากันไว้ว่า
ให้ปีนึงให้ผมบินได้ประมาณสี่ครั้งสี่ที่นั่งแบบที่คุยกันไว้นะ
แล้วก็ถ้าผมเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองเจน่าจะกลับมาเจอเมืองทองนะครับ
ก็เดี๋ยวผมอาจจะอาจจะไปแมทนั้นก็ได้ครับ
ตามคิวที่คุณพ่อบอกนะครับบินไปยี่สิบเดี๋ยวกลับมาอีกแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวจะมากับต้นสังกัดใหม่ก็คือ
ก็เอาใจช่วยแล้วกันเพราะว่าโอกาสของเจผมว่ามี
เนื่องจากว่าคือเจลีกเนี่ยทีมนี้ต้องยอมรับผลงานตอนนี้ไม่ค่อยดี
ดังนั้นต้องการอะไรใหม่แล้วเอาเจไปเนี่ยอาจจะมีโอกาสสอดแทรกได้เลยในเกมแรกด้วย
ก็ถือว่าเป็นโอกาสของเมซิเจด้วยนะครับที่จะได้พิสูจน์ตัวเอง
ต้นสังกัดใหม่ที่ในตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่